คุณผู้ชมครับประเด็นร้อนทางการเมืองยังมีอย่างต่อเนื่อง
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของน้องนักเรียนระดับมัธยม
ไม่ว่าจะเป็นการชูสามนิ้วหรือว่าการผูกริบบิ้นสีขาว

เรื่องนี้นะฮะก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ต้องไปถาม
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการแสดงออกของนักเรียน
คุณผู้ชมฟังเสียงคำตอบของพลเอกประวิทย์นะฮะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์สองรอบ

ให้สัมภาษณ์สองรอบตอนแปดโมงเช้ากับตอนเก้าโมงเช้า

นะฮะ
ลูกเสือ ลง นี่
คือตอบสั้นก่อนที่จะเดินขึ้นตึกนะครับ
เพราะว่านักข่าวก็พยายามตะโกนถามจ่อไมค์ถาม
ท่านท่านแสดงความคิดเห็นหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียน
ที่เขามีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
พลเอกประวิทย์ก็หันมาอ้อลูกเสือลูกเสือลูกเสือ

ใช่ค่ะอันนี้รอบแรกนะตอนแปดโมง
ใช่ฮะพูดแค่นี้อ๋อลูกเสือลูกเสือ

อ้าว พอเก้าโมงเช้านะครับ
ก็ลงมาจากตึกใช่ไหมลงมาจากตึกที่ทำงาน
เพื่อที่จะเดินไปที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาล

แต่ว่าเสียงตอนที่ตอบจะเบามากนะคุณผู้ชม

ก็ถามว่าเรื่องนี้ เป็นห่วงเด็กอย่างไรบ้าง
ผลเอกประวิทย์นะครับก็บอกก็ห่วงเด็ก
ต้องมีคนสร้างความเข้าใจให้กับเด็ก

ว่าจะลามไปอีกหลายพื้นที่
และกระทรวงศึกษาธิการต้องเข้ามาดูเรื่องนี้หรือไม่
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับคนที่สนับสนุน

ผู้สิทธิ์ข่าวถามย้อนกลับไปว่าท่าน
ตอนที่แปดโมงเช้าที่ท่านให้สัมภาษณ์รอบแรก
ท่านตอบสั้นว่าอ๋อลูกเสือลูกเสือเนี่ยนะครับ
ท่านรองแสดงความคิดเห็นอีกครั้งหน่อย
แสดงว่าการชูสามนิ้วของนักเรียนเนี่ย
ถ้าเป็นลูกเสือเท่ากับว่าการชูสามนิ้ว

รองนิ่งฮะ นักข่าวถามรองรองตอบหน่อย
นิ่งครับไม่ตอบคำถามแล้วก็เดินขึ้นตึก
เพื่อประชุมคอรมอที่ตึกสันติมัยตรี
ทำเนียบรัฐบาลทันทีนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็เดินทางเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกตินะครับ
โดยวันนี้นายกรัฐมนตรียังคงใช้รถเบนซ์กันกระสุน
ทะเบียน สี่กไก่ต่อเต่าสองเก้า กรุงเทพมนคร
คันเดิมกับที่ใช้เมื่อวานนี้เพราะเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์
เป็นกระแสข่าวออกมาว่ารถนายกถูกบีบแตร่ไล่ถูกปาดถูกเบียดอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์นำหน้าขบวนแล้วก็ปิดท้ายอย่างละหนึ่งคัน

แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าได้เปลี่ยนรถยนต์หนึ่งคันมาเป็นรถแลนโลเวอร์กันกระสุน
จากเดิมที่ก่อนหน้านี้รถคันดังกล่าวไม่ได้ถูกนำมาใช้ในขบวน
เขาเลยบอกว่าเป็นความเข้มงวดมาตรการรักษาความปลอดภัยระดับสูงหรือเปล่า
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะมีข่าวออกมาว่าขบวนรถของพลเอกประยุทธ์ถูกรถเก๋งคันหนึ่ง
ขับประกบแล้วก็บีบแต่ไล่เป็นระยะระยะจนรอปภ.
รถนำขบวนของนายกต้องกันกันให้วุ่นเลยนะฮะ

เป็นเหตุที่นายกรัฐมนตรีเดินทางจากบ้านพักภายในกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
ขึ้นทางด่วนดินแดงลงยมราช
แต่ทีนี้ครับตอนช่วงทางลงยมราช
ซึ่งบีบแต่ไล่เป็นระยะแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินตามประกบ
ข่าวนี้ออกมานะฮะนักข่าวติดต่อไปยังเจ้าของรถ
พบว่าเป็นระดับอดีตอธิบดีอายการ

ผมขับรถไปประชุมตามปกติแถวราชดำเนิน
และตอนลงทางด่วนยมราชผมท้องเสียผมปวดท้อง
เปิดไฟฉุกเฉินตามปกติไม่ได้กีดขวางทางใคร
แต่จู่มีรถจักรยานยนต์ทหารตรากงจักร
ขับปาดหน้ารถผมผมก็แปลกใจ
ทั้งที่ผมขับซ้ายสุดแล้ว

รับว่าตอนนั้นโมโหก็เลยบีบแตร

ผมเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะไปทะเลาะกับนายกรัฐมนตรีทำไม
ที่บีบแต่เพราะโกรธรถนำ
ใช่ ค่ะ เออแล้วก็บอกด้วยนะผมไม่โทษนายกหรอก พวกรักษาความปลอดภัยเนี่ยทำเกินไป ขับมา ปาด เออ
ผมไม่มีเหตุผลจะไปทะเลาะกับนายกรัฐมนตรี
และไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะฮะ
นี่นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของการแสดงออกทางการเมืองวันนี้ในหน้าหนึ่ง
สือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ชูสามนิ้วโบขาว
ลุกลามหลายโรงเรียนมัธยมแสดงจุดยืนต้านพระเด็จการอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีข่าวออกมาว่ามีตำรวจไปสอดส่องดูแลความเรียบร้อย
โรงเรียนต่างมีการถ่ายภาพเด็กนักเรียน
แต่เอาจริงนะคือเรื่องนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็บอกแหละค่ะ
บอกว่าจริงข่าวที่มันออกมาตลอดทั้งวันเมื่อวาน
ที่ครูไปทำร้ายเด็กอันนี้ไม่ถูกต้อง
แต่ถามว่าตำรวจสามารถเข้าไปจับกลุ่มนักเรียนได้ไหม
ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าจริงทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
แต่ตำรวจเขาก็อ้างบอกว่าเขาไม่ได้เข้าไปจับกลุ่มนะฮะ
ไปตรวจสอบความเรียบร้อยภายในโรงเรียนเท่านั้นเองนะฮะ